ทำมาก่อนหน้านี้สี่ตัวแล้วนะครับตอนสุดท้ายตอนที่ห้า
เมื่อคุณคิดถึงว่าคนไหนเป็นคนที่ใช่ในวันที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครั้งนี้คุณจะลองดูนะครับว่านี่คือคำสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายของผู้สมัครทั้งหกคน
กับอนาคตของฟุตบอลไทยในอีกสี่ปีข้างหน้าครับ
ฟุตบอลเมืองไทยมันมีอาถรรพ์ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดี ผมเชื่อว่าฟ้าดินลงโทษครับ
สิบเอ็ดกุมภาผมไม่ตอบครับ
คุณคิดว่าใครคือคนที่ใช่ที่สุดก่อนวันตัดสินชะตาฟุตบอลไทย
ร่วมกันปิดตำนานการควานหาผู้นำคนใหม่ในก้าวที่หนึ่งร้อยของวงการฟุตบอลไทย
กับการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่มีครั้งไหนยิ่งใหญ่กว่า
ปีหลังจากนี้ รอยร้าวที่ผูกไว้ จะถูกแก้อย่างไรมันมันผ่านพ้นตรงนั้นมาแล้วแล้วก็
เพื่อให้บอลไทยเดินหน้าสู่ความสำเร็จ ติดตามจาก หก ผู้สมัครได้ณบัดนี้
ได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังทางนี้โอ้โหวงการแก้ไหวครับถ้าเกิดได้เป็นนายก
ทำไมจะแก้ไม่ไหวอะฮะคุณก็ไปแก้ข้อบังคับระบุให้มันชัดเจน
เพราะว่าทุกปีเราต้องมีการประชุมใหญ่ รับรองงบดุล
ตอนนี้เขายังตั้งหลักว่าผมเนี่ยคือทีมสภากรรมการเดิม
นะครับ อันนี้เข้าใจเลยไม่ว่ากันก็ถือว่าต่างคนก็ต่างเชียร์ไป
ฝั่งนี้ก็พยายามจะล้มสมาคมก็เหมือนฟุตบอลเล่นกัน
ผมว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็สวยงามนะฮะแต่ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงไป
คืออะไรสร้างความเกลียดชัง สร้างความขัดแย้ง
สร้างสิ่งที่เอ่ออะไรอะสาดโคลนใส่ฝั่งตรงข้ามอะ
อันนี้ผมว่า ต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายนะฮะต้องหยุด
มาคุยกันเลยแล้วบอกว่ามันไม่ถูกนะอย่าทำกันดีกว่า
เพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มนับหนึ่งใหม่จากร้อยปีที่ผ่านมา
ผมเชื่อตรงนั้นก่อนแล้วผมยอมรับด้วยแต่ว่ากติกาต้องเป็นกติกา
ข้อบังคับต้องเป็นข้อบังคับ ถ้าไม่เป็นไปตามนั้น
มันก็ตั้งแต่แรกแล้ว ว่ามันจะเกิดความยุติธรรม
ในวงการฟุตบอลได้ยังไงในเมื่อตั้งแต่แรกมันก็ผิดแล้ว
และคุณก็ยอมรับกัน ถ้าได้มีโอกาสจริงนะ
ผมจะเอาทั้งสองส่วนเลยฮะมาเขียนกฎิกาเลย
สี่ปีข้างหน้าคุณจะทำยังไง เขียนไว้ก่อนเลย
แล้วผมบอกเลยผมอยู่สมัยเดียว ถ้าผมผมเห็นคุณเห็นผมดีทำงานดี
คุณให้ผมลงเลือกใหม่โหวตกันมาเลย
ไม่เป็นธรรมอะไรผมจะทำให้หมดเลยแล้วทำให้ดู

ผมว่าตัวจริงเสียงจริงและคนจริง
สถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการแข่งขัน
นั้นคุณผู้ชมก็คงจะพอประเมินได้นะครับว่า
ฝ่ายไหนนั้นจะเป็นคนที่ได้ครองบอลบุก
และก็มีโอกาสในการชนะมากที่สุด

เขามองใครคือเต็งแชมป์
มากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้
ก็เลือกกันมาเยอะแล้วประมาณห้าสิบคนให้ผมแล้วอะ

คุณก็มาอยู่ด้วยกันมาช่วยทำงานกัน

ผมมากับคนนี้ผมต้องทำงานกับคนนี้
ก็ลองก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถ้า เจ็ดสิบสอง ทีมเลือกคนที่ดีที่สุด

อย่าเลือกฝ่ายอย่าเลือก ในในสิ่งที่โดนล็อกมา
คู่ต่อสู้ของผมเนี่ยผมจะให้ใครอยู่ที่ผม

ผมก็จะเทไปให้คนที่เขามีความตั้งใจ

ถ้าจะแพ้ก็แพ้อย่างมีศักดิ์ศรี
แต่ถ้าแพ้แบบไม่ยุติธรรมเนี่ยสู้สู้ใจขาด

ทุกคนก็ผมก็มองคุณสมยศ

ชาญวิทย์เขาก็มองสมยศ
กับผมคุณสมยศก็บอกว่า

ก็เท่านั้นเองเขาก็พยายามทำยังไงว่าเขาชนะแน่
ถ้ามีใครวิจารณ์ผมว่าผมเป็นตัวเต็ง
หรือเต็งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ผมก็เหมือนคนที่เดินเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง
เห็นบ้านหลังนี้ผุพัง สกปรกรกรุงรัง
ผมอาสาเข้ามาปัดกวาดเก็บกวาด

ดูดีมีเสน่ห์น่าอยู่น่าอาศัยขึ้น
ผมเชื่อว่าคนในวงการฟุตบอลก็คิดเช่นเดียวกับผม

เราทิ้งท้ายด้วยวาถะของหกผู้สมัคร
ก่อนที่เสียงนกหวีดนั้นจะดังขึ้นในวันพรุ่งนี้
เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับสโมสรสมาชิกทั้งเจ็ดสิบสองเสียง

ติดตามฟังมุมมองที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงของพวกเขา

ในการเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ท่านทั้งหลาย
ครับน้องๆที่เชียร์เนี่ยสนามราชมังคลาเห็นผมอยู่เนี่ยผมปกป้องน้องๆอยู่ตลอดเวลา เรื่องความปลอดภัยแต่เวลานี้สมาคมบอลไม่ปลอดภัยแล้วครับมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับ ขอให้ท่านทราบด้วยว่า ขอให้เอาใจใส่ด้วยครับ
เพื่อชาติช่วยเชียร์หน่อยนะครับเหมือนญี่ปุ่นน่ะคนไหนเรียนเก่งเขาเชียร์ ไม่ใช่คนไหนทำไม่ดีๆแล้วมาเทียมาด่าเงี้ยหมดความหวังกับประเทศไทยคนดีๆหายหมดครับ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่อยากให้ตรงนี้เสียเปล่า
คุณก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ว่าใครควรจะมาเป็นนายกคนต่อไป
และทำให้ นะฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ต่อไปนี้การบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกหรือดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง
ผมมั่นใจว่าถ้ามองถึงเนื้องาน

ผมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ที่ต้องต้องพิจารณาครับ
ในมุมของอาจารย์หลังก็คือว่าแพ้ก็แพ้

ก็ผมบอกแล้วผมเคยไปเล่นบอลที่เล่าให้ฟังไปแล้วครับ

เป่าเข้าข้างจนเดินออกมาแบบที่บอก

การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้

ถ้ายกเลิกการมอบอำนาจไม่ได้
มันก็จบว่านายกคนต่อไปก็จะชื่อ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ทีมนั้นก็ต้องชนะเออผมพูดไง เอานี่พูดเองเลยนะเนี่ย

ก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวิธีการของคุณ
ซึ่งผมเชื่อว่าหนึ่งมันไม่แฟร์

อยากเข้าไปลองว่าจะได้จะได้แย่งมาได้สักกี่เสียง
เพราะผมเข้ามาผมก็ลงมาตั้งนานผมลงตั้งแต่สามมีนาปีกลาย
ผมถอนตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่

แล้วเรามาตามลุ้นกันต่อครับพรุ่งนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน